ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เรื่องนี้เนี่ยแม่มาแจ้งความนะคะ
เพราะว่าคือแม่ก็เห็นลูกสาวมีอาการแปลก
ก็เลยพาไปให้ร่างทรงช่วยรักษา
แต่ว่าการไล่ผีของร่างทรงเนี่ยกลับทำให้ลูกสาวเจ็บหนักกว่าเดิม
และต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ปากดีปากดีปากไป ไป ไป ไป ไป
กูไม่ต้องกลัว ถ้าว่ากูไม่เจอกูเดี๋ยวกูป่าล้มเลิกเหนือได้ถ้าว่ากูไม่ให้กูหลักนะ เออ

น้ำหมูหมดแล้วตัว

บอกอันนี้เขาไล่ผีก็คือตบตบตบแล้วเราได้ยินเสียงร้องนี่คือเจ็บปวด
ก็ไล่ผีเนี่ยเห็นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยแต่คนเจ็บอ่ะแน่ถูกไหมฮ
ใช่แต่เขาก็เชื่อว่าทำแบบนี้เนี่ยร่างทรงก็เชื่อว่าทำให้ผีออก
นี่คืออาจารย์กงนะคะอ้างตัวเป็นร่างทรงแล้วที่เขาทำคือรักษาอาการของผู้หญิงคนหนึ่ง
นี่คือที่จังหวัดตรังนะคะเมื่อวันที่สิบแปดกันยายนที่สำนักทรงแห่งหนึ่งที่อ่าวตรงวังวิเศษค่ะ
คือก่อนที่จะมาถึงตรงนี้แม่ของผู้หญิงในคลิปเนี่ยเขาบอกเขาเห็นลูกป่วยเป็นไข้อยู่สามวันแล้วเหม่อลอยจำใครในบ้านไม่ได้เลยก็คิดว่าลูกน่ะผีเข้า
ก็เลยมาที่สำนักร่างทรงตรงนี้แหละแต่ก็ถูกรักษาด้วยวิธีอย่างที่เราเห็นนี่แหละร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดนะคะ
กลับมาบ้านปรากฏลูกสาวหน้าปูดบวมตัวก็ลอยช้ำเขียวเต็มไปหมดนะคะเลือดบางจุดออกด้วยกินข้าวกินน้ำไม่ได้แล้วหัวเนี่ยมึนไม่หายเลย
ก็เลยพาไปโรงพยาบาลวังวิเศษค่ะ โรงพยาบาลส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศูนย์ตรัง ตอนนี้หมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ครอบครัวต้องไปแจ้งความที่สภ.วังวิเศษนะคะเพราะรับไม่ได้คือทำไมกลายมาเป็นแบบนี้ นะคะวันนี้ผู้สื่อข่าวนะคะเลยไปที่ศาลเจ้าแห่งนี้นะคะก็ปรากฏว่าตอนที่ไปเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกว่าไปเจอพ่อของผู้เสียหายกำลังคุยกับร่างทรงคนนี้อยู่มีผู้ใหญ่บ้านมีปลัดอำเภอมีญาติญาติของร่างทรงอยู่ตรงที่ศาลเจ้าด้วยกำลังคุยกันอยู่ อืม ครับ แล้วพอเห็นผู้สื่อข่าวเนี่ยก็มีผู้ชายสวมเสื้อดำคนหนึ่งเนี่ยมาไล่ผู้สื่อข่าวออกไปออกไปให้อยู่ห่างๆ นะคะขับรถออกมา อืม
ก็ยังถูกลูกสาวของร่างทรงมาบอกว่าให้ไปให้ห่างจากศาลเจ้าตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยผู้สื่อข่าวถึงได้คุยกับพ่อของผู้เสียหายนะคะ ก็เลยได้ทราบว่าพ่อเนี่ยได้รับการติดต่อจากทางคู่กรณีให้เขาไปพูดคุยปรับความเข้าใจกัน เขาเสนอเงินเยียวยาเพื่อให้จบเรื่อง แต่ว่าพ่อก็บอกว่าลูกเนี่ยอาการยังไม่ดีขึ้นเลยขอเวลา
อีกสองวันต้องดูอาการลูกสาวแล้วก็คุยกับญาติๆก่อนตัดสินใจค่ะ เจ็บตีโก้ตีเขาขึ้นเยียบนะครับ แล้วก็เจ็บตีหลัง ก็กินอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามันเจ็บกลืนไม่ได้น้ำไหลตัวเองก็ยังกลืนไม่ได้เลย จากนั้นแล้วลุงชาติก็เลยว่า ก็เวลากินแล้วก็เลยอาการลูกเต้าก่อนครับ อ่านี่แหละค่ะ